ในเรื่องการเมืองกันดีกว่านะคะ
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นไม่พ้นแม้แต่คนบันเทิงก็ขอแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
อย่างคราวก่อนเนาะปั้นจันปรมานะคะแสดงความคิดเห็นออกสื่อ
เป็นยังไงล่ะก็โดนโจมตีนะคะโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์จนเละเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะอีกคนนึงที่โพสต์ถี่ไม่แพ้กันคือคุณแท็กพระรันยูค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมเดินแบบพร้อมแหวนเพชร ยี่สิบแปดจุดแปดสอง กรัต
มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาททีเดียวนะ
คือในงานนี้เองค่ะเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงแคปชั่นที่โพสต์ถึงการเมืองว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น
ออกตัวว่าไม่กลัวจะโดนกระแสโจมตีเหมือนเพื่อนนักแสดงด้วยนะ
เพราะว่ามองว่าทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ
เรื่องการเมืองแน่นอนว่าดาราศิลปินทุกคนดู นะครับผม

พูดเล็กทำมาหากินต่อไปนะครับผม

วันต่อไปยังมีวันข้างหน้ายังมีสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกคน
บางครั้งก็น่าเห็นใจนะครับผม
เวลาเราโพสต์อะไรหรือพูดอะไรเนี่ยบางครั้งก็
เฮ้ยอยู่ฝั่งไหนวะอะไรวะอะไรวะ

เราก็อยากให้ประเทศชาติดำเนินต่อไปพัฒนาต่อไป

นะคะกลางกลางกลางยังไงคุณแพทย์ก็โพสต์
ก็โพสต์แรงอยู่นะ เอ่ อนะคะ ใช
ส่วนเรื่องความเหอะลูกชายน้องพารันค่ะ

พร้อมวันเดือนปีเกิดที่ข้อมือข้างซ้ายมาด้วย
ส่วนสาเหตุที่ไม่ศักดิ์ชื่อภรรยาก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ
ชาวเน็ตไม่ต้องดราม่าแทนนะจ๊ะไปฟังเสียงค่ะ
ชื่อพ่อก็ไปแล้วชื่อลูกก็ไปแล้วครับ

คือผมบอกแล้วผมจะไม่ศักดิ์ชื่อแฟนหรือชื่อภรรยาครับผม

ชื่อพ่อเราศักดิ์ได้พ่ออยู่กับเราตลอดชีวิต

แต่เรื่องภรรยาเรื่องแฟนอะไรผมผมไม่ครับ

คือเราพูดตั้งแต่ตั้งแต่เราคุยกันแล้วนะครับผม
เราชัดเจนอยู่แล้วครับ
คิดเหมือนคุณแท็กเลยนะคะว่า
เรื่องความรักของหนุ่มสาวหรือว่าคนสองคนเนี่ย
วันนี้มันรักกันอยู่แต่ว่าอนาคตมันไม่แน่นอน
แต่ว่าความเป็นลูกเป็นพ่อมันผูกพันไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะ
ชาวเน็ตบางคนก็สงสัยไงว่าแบบนี้เนี่ยคุณภรรยาจะน้อยใจหรือเปล่า
เพราะในไอจีเนี่ยลงแต่รูปลูกแต่ไม่มีรูปภรรยาเลย
แต่เชื่อว่าครอบครัวนี้เขาคุยกันเข้าใจอยู่แล้วแหละนะคะ